ที่เป็นต้นเหตุ ให้ชื่อคุณแม่ เสียชีวิตคือกระติกแต่กระสรุป ก็คือ คุณแม่เนี่ย

มีให้อภัยคุณฮิปโปก็ให้อภัยห้าสิบ

ที่เป็นเจ้าของเรือกับคนขับเรือ

เขาบอกคุณแม่เลยว่าคุณแม่ไปคำนวณมาเลย

ค่ะ คุณแม่เลยคำนวณอย่างที่เราเล่าให้ฟัง

อันนี้คุณปอไม่รู้ว่าคุณปอหรือคุณโรเบิร์ต
ถ้าเกิดคุณแม่บอกไปเขาจะว่ายังไงกันต่อนะเอาเป็นว่าคุณแม่เขาคำนวณในส่วนที่เปิดเผยกับ
พี่หนุ่มกัญชัยในรายการโหนกระแสนะฮะขอบคุณพี่หนุ่มกัญชัยด้วยสำหรับภาพจากรายการโหนกระแสขอบคุณทางช่องสามด้วยนะฮะแต่นี่ท่านผู้ชมส่งมาเนี่ยแบบ เพจไทยรัฐนิว
โชว์นี่ไลน์ที่หน้าจอนะคุณเขียนมาสอน บางท่านพิมพ์มาบอกแม่
โอ้โหนี่เป็นเสียงเหมือนวันนี้กติกเขาคุยกับแม่วันนั้นเลย

สิ่งที่เรานำเสนอข่าวกรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมมาอย่างต่อเนื่อง

ประเด็นสำคัญที่เชื่อว่าทุกคนอยากทราบประเด็นเดียวกันก็คือ

อยากจะรู้สาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่ปฏิเสธไม่ได้มันกลายเป็นเรื่องราวดราม่าหลายอย่าง
คนที่โดนดราม่าโดนทัวร์ลงคนแรกคือกระติก
เพราะเป็นเพื่อนสนิทเป็นผู้จัดการส่วนตัว
แต่ทำไมหลังเกิดเหตุไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ดราม่าก็ไปตกที่คุณแม่ของคุณแตงโม
บอกว่าโอ้โหรถทัวร์กลับรถกันใหญ่

ทัวร์ลงคุณกระติกกลับรถกันหมดแล้ว

โอ้โหนี่ค่ะแล้วเนี่ยพอคุณแม่ให้สัมภาษณ์
กับพี่หนุ่มกัญชัยในรายการโหนกระแสเสร็จนักข่าวรออยู่เพียบเลย
อยากจะขอสัมภาษณ์คุณแม่ต่อแต่คุณแม่ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
อันนี้คือบรรยากาศหลังจากออกมาจากสตูดิโอของพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ
เนี่ยก็ขึ้นรถส่วนตัวไปเลย
คุณแม่บอกแค่ว่าดูในทีวีเลยค่ะละเอียดกว่า
หรือไม่ก็โทรมาคุยกับคุณแม่ทางโทรศัพท์ค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม
ส่วนเรื่องเงินสามสิบล้านบาท
คุณแม่บอกว่ายังไม่ได้ตกลงกัน
มันเป็นแค่ตัวเลขที่เปรียบเทียบขึ้นมาเฉย
ซึ่งเป็นการคิดคำนวณจากรายได้
ถ้าหากว่าแตงโมยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเอง
ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามว่าโอ้โหตอนนี้คนพูดถึงคุณแม่ว่า

คุณแม่บอกว่าแม่ไม่รู้จักคำนี้นะ

เพื่อนสนิทของคุณแม่อยู่ในรถนะคะ

ก็เหมือนกับพูดเสริมขึ้นมาบอกเจ็บอยู่ที่นี่จบอยู่ที่นี่

แล้วก็ถามคุณแม่เพิ่มเติมอีกว่าแล้วพี่ชายของคุณตังโม
คุณดายศเขาโพสต์นี้เลยนะคะ
พอคุณแม่ให้สัมภาษณ์ในรายการพี่หนุ่มกัญชัยรายการโหนกระแส
นี่พี่ชายของคุณตังโมโพสต์เองนะ
โพสต์ว่าผิดหวังและเป็นรูปหัวใจแบบแตกสลายอะค่ะ

บอกว่าก็ยังไม่รู้เรื่องยังไม่ได้มีเวลาได้คุยกับลูกชาย
ส่วนตัวก็ยังไม่ได้พูดคุยกับลูกก่อนมาออกรายการด้วยซ้ำ ครับ
แล้วคุณแม่ก็ออกรถไป
ทีนี้ค่ะก็พยายามจะถามคุณแม่นั่นแหละว่า

คุณแม่บอกไม่เป็นไรส่วนตัวไม่ได้เครียดสบายมาก
ถามต่อว่าโอ้โหสังคมตั้งข้อสงสัย
คดีของคุณแตงโมทำไมมันกลายเป็นว่า
มันมีประเด็นเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้อง
มันเลยกลายเป็นว่ากระแสดราม่ามันถาโถมไปที่คุณแม่จริง
คุณแม่ไม่ตอบนะคะปิดประตูรถแล้วก็รีบไปเลย
ตอนแรกก็พยายามจะขับขยับรถออกแล้วแหละแต่ปิดประตูไม่ได้เนาะนักข่าวเยอะ
สุดท้ายก็ปิดประตูแล้วก็ออกรถไปเลยนะคะ
คนใหม่เลยไหมคะ แม่แม่มีอะไรจะพูดไหมครับ คุณแม่เรื่องสามสิบล้านเป็นยังไงบ้าง ดูในทีวีก็ในทีวีละเอียดกว่าค่ะ ไอ้งั้นแม่อยากให้แม่ชี้แจงตรงเรื่องเงินเยียวยาครับผมว่าตอนนี้คนกำลังสับสน คุณแม่ ไปคุยกับคุณแม่ทางโทรศัพท์
พูดตรงนี้ คนรออยู่ค่ะแม่ ตรงนี้ ตอนนี้สื่อมาเยอะ
ค่ะอยากให้คุณแม่พูดได้เลยไหมคะ อยากอยากให้คุณ
เรื่องเงินเยียวยาครับผมแม่ตอนนี้

ก็อยู่นี่นะครับ อ่า เจ็บก็

เมื่อกี้ทางด้านที่พี่ชายอะที่ต่อยโค้ช คุณแม่เห็นหรือยังคะ
ครับขอโทษนะครับ พี่ต่อยโพสต์
คุณแม่พี่ชายลูกชายเมื่อกี้แม่ได้นิดนึงแม่ได้ติดต่อคุยกันบ้างไหมคะ ยังไม่รู้นะตอนนี้จะ ยังเลยค่ะ
กันไหมแม่ กับ

แม่ตอนนี้หลังจากคนที่ดูคนก็เสียความรู้สึกกับคุณแม่คุณแม่
นี่นักข่าวถามคือจริงแล้วคนในโลกโซเชียลเขาแชร์กัน

คือไปพ้องกับคำเรื่องของโควิดสิบเก้า
เจอใจจบแต่นักข่าวก็เลี่ยงเป็นแบบเจ็บใจจบ

พี่หนุ่มกัญชัยบอกในรายการข่าวใส่ไข่นะฮะ
บอกว่าความจริงแล้วเนี่ย ติดต่อกับพี่ชายคุณแตงโมด้วย

ว่าเออมาออกรายการด้วยกันมาเป็นเพื่อนคุณแม่หน่อยไหมเพลิน
พี่ชายคุณตังโมเนี่ยติดงานจริงมาไม่ได้

พอได้ฟังคุณแม่ในรายการก็เลยโพสต์เอาไว้ใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับหนึ่งในผู้ที่ถูกพูดถึง
ที่คุณแม่คุณแตงโมพูดถึงในรายการคือคุณแอนนา

เพื่อนสนิทคุณแตงโมตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย

โอ้โห คุณแอนนานี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ไลฟ์ ผ่าน เฟซบุ๊กส่วน ตัวเลยนะ ครับ อยากขอร้องหน่วยงานที่รับผิด ชอบเรื่อง นี้เกี่ยวกับ การ ปราบปราม
คือไลฟ์ทั้งน้ำตานะฮะ

หลังจากจบรายการโหนกระแสเมื่อช่วงบ่าย
บอกว่าเอาละเมื่อแม่พูดแบบนี้จากนี้ไป
เธอก็จะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
แต่ขอเคลียร์ตัวเองแค่เรื่องเดียว
คือเรื่องเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพคุณแตงโม
ที่คุณแม่บอกโอ้โหติดใจเนี่ย
คุณแอนนาบอ กว่าเมื่อวานนี้แอน นาเนี่ยโทร ไปหาคุณ แม่คุณ แตงโมจริงมา แล้ว ขอเคลียร์ตัวเองรายละเอียดก็คือ เมื่อวาน นี้
เพื่อจะปรึกษา เผื่อ เผื่อคุณแม่อยากเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพของแตงโมให้กว้างขวางขึ้น
ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแล้วไม่ได้แบบโอ้โหไปจัดการอะไรเอง
แล้วไม่เคยไปบอกสื่อที่ไหนด้วยว่าจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพให้กับแตงโม
เอาเป็นว่าจากนี้ไปคุณแอนนาบอกว่าขอหยุดทุกอย่างเท่านี้ แล้วก็รู้สึกเสียใจมาก
ขอกลับทุกคนอย่าไปพูดอะไรอย่าไป
คือก่อนหน้านี้คนก็เตือนเราหมดแล้วว่า คือการไปยุ่งอะ มันไม่ได้อะไรหรอก
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อันตรายกับตัวเรา

พอเราได้ยินสิ่งที่เราได้ยินวันนี้เราก็ยอมรับว่าเราก็เสียใจ
แล้วก็เราเราอาจจะต้องคุยกันใหม่ว่า

ที่เราอาจจะทำได้ไม่ถูกไม่ไม่

แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า

คือไม่มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับคุณแม่เลย แล้วก็ ส่วน ต่อไปนี้ก็จะไม่มีการให้ข่าว
หรือว่าไม่มีการพูดอะไรอีกก็จะหยุดนะฮะ
นี่คุณแอนนาไลฟ์เอาไว้นะครับเมื่อกลางวันนะครับ แล้วก็ ฝากไปถึงทุกคน
บอกว่าขอกราบทุกคนเลยว่าอย่าไปพิมพ์อะไรอย่าไปต่อว่าอะไรคุณแม่คุณแตงโมเลย
เพราะว่าแตงโมเนี่ยรักแม่มากไม่อยากให้ใครไปว่าแม่ของแตงโม
แล้วที่แม่เข้าใจไปแบบนั้นคุณแอนนามองว่าคุณแม่อาจจะฟังข้อมูลมาจากหลายทางหรือเปล่า ค่ะ
แต่ว่าคุณแอนนาเธอยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ออกมาตามหาความจริงในคดีของแตงโม
ตั้งใจจะทำเพื่อแตงโมจริงอยากทำหน้าที่เพื่อนให้เต็มที่ทำให้ถึงที่สุด
แต่เอาละหลังจากนี้ เธอก็ขอหยุดทุกอย่าง แล้วขอกราบขอโทษไปยังคุณแม่ ให้อภัย เพราะเขาเป็นเพื่อน
แล้วก็ทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วย
ทีนี้ค่ะพี่ชายของคุณแตงโมที่มีการโพสต์ภาพเป็นหัวใจแตกสลายแล้วก็ใช้คำว่าผิดหวัง
หลังจากได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสัมภาษณ์นิดนึงว่าพี่ดายศ รู้สึกยังไงทำไมถึงโพสต์แบบนี้ความหมายมันคืออะไรกันแน่เออ ครับ
ผิดหวังมากผิดหวังถึงขั้นมือสั่นไปหมด
หลังจากนี้จะขอทำหน้าที่ในฐานะพี่ชายที่ดีที่สุด

ก็ปล่อยให้เดินตามทางของตัวแม่เองก็แล้วกัน โอ้โห

ข้อสังเกตของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็วอนขอสังคมนะคะ บอกว่าอย่าไปถือสาแม่เลย ครับ
ฟังเสียงพี่ชายคุณตังโมนิดนึงค่ะ
คือก่อนหน้านี้พี่ดายศเคยเคยคุยกับคุณแม่เรื่องแบบนี้มาก่อนไหมคะ ไม่นะครับ ก็คุยบางเรื่องเรื่อง การย้ายโบสถ์
หนูได้ยินพี่ถอนหายใจหนูก็แบบเข้าใจความรู้สึกเลยอะ

สงสารทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำกันมา
เนี่ย แต่พี่ว่ามันยังไม่สลายไปหรอกมันยังไม่สายไป

นี่นะคะ พี่ชายก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ ทีนี้พอถามว่าแล้วแบบนี้ได้คุยกับคุณแอนนา ครับ อืม
กับคุณฮิปโปเพื่อนของคุณแตงโมหรือยัง พี่ชายก็บอกว่าโทรไปคุยกับแอนนาและฮิปโปเพื่อขอโทษแทนคุณแม่แล้ว ครับ
พี่ชายขอโทษแทนก็ยังจะขอให้เพื่อนทำเพื่อแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
ท่านผู้ชมครับ ชีวิตส่วนตัวของคุณแตงโมเนี่ย ตามที่เราได้ติดตามกันมาตลอดเนี่ยนะฮะ
เราก็จะทราบกันว่าเธอจะอยู่กับคุณพ่อตลอด
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็แยกทางกันนะคะ
ใช่ครับตั้งแต่เข้าวงการนะเนาะ นะฮะใช่ค่ะ
ก็จะอยู่กับคุณพ่อโสพลนะฮะคือคุณพ่อโสพลกับคุณแม่นิดาเนี่ยแยกทางตั้งแต่คุณตังโมอายุสามขวบ
แล้ว คุณตังโม ไปอยู่กับคุณพ่อ ใช่ ค่ะ แต่ว่าภาพที่